ความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันแต่ว่าจะพาไปดูว่าเป็นอะไร
คือผู้หญิงคนนี้เขาตะลึงนะคะว่า
คือเขาไปลอยกระทงคนเดียวแล้วปรากฏว่าถ่ายคลิปวิดีโอออกมา

สีเขียวเล็กเนี่ยวนเวียนอยู่รอบตัวเธอ
เธอเชื่อว่าเนี่ยเป็นวิญญาณของแฟนนุ่มที่เสียชีวิตไปแล้ว
ตามมาลอยกระทงด้วยกันไปดูกันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง
นี่แหละค่ะดวงไฟปริศนาที่บอกไปเป็นดวงเล็กๆสีฟ้าๆเขียว
เขียวเนี่ยนะคะมาอยู่ตรงหัวใจของเธอก็มีเหมือนกันเธอเชื่อว่า
เนี่ยเป็นเป็นวิญญาณแฟนหนุ่มเธอว่าอย่างนั้นภาพถ่ายติดดวงไฟ
ปริศนาลอยวนเวียนขณะกำลังลอยกระทงถ่ายเป็นสิบสิบรูปแต่ว่ามี
รูปที่ติดดวงไฟปริศนามาด้วย คุณส้มเจ้าของภาพเธอเชื่อ
สนิทใจเลยว่าเนี่ยเป็นดวงวิญญาณของแฟนนุ่มที่เพิ่งเสีย
ชีวิตไปเมื่อหกเดือนก่อนแล้วก็วนเวียนอยู่ข้างตัวเธอแล้ว
ปรากฏให้เธอเห็นในคืนวันลอยกระทงเพราะในโพสต์เนี่ยเธอบอกว่า
วันนี้จะตัดขาดจากแฟนที่เสียไปแล้วแต่เหมือนว่าเขายัง
อยู่กับเราตลอดเวลาแล้วปรากฏดวงไฟสีเขียวเล็กๆวนเวียน
ใกล้ตัวเธอขณะกำลังจะลอยกระทงทั้งที่ไหล่ข้างตัวและตรง
หัวใจ มีบางคนมองเห็นนะคะฝ่ามือทาบที่ไหล่ข้างขวาด้วย
คล้ายกับมือผู้ชายอ่าบางคนมองเห็นแบบนั้นน่ะนะคะคล้ายมาร่วม
ขอขมาเจ้าแม่คงคาไปกับเจ้าของกระทงด้วย แต่ก็มี มี
แย้งเหมือนกัน ชาวเน็ตส่วนใหญ่มองข้ามเรื่องลี้ลับไป
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะแสงไฟ เป็นแสงแฟร์จากกล้องมากกว่าเป็นแสง
สะท้อนจากเลนกล้อง เวลาถ่ายย้อนแสงก็จะมีแสงจุดๆๆๆแบบนี้ ค่ะ
แหละ หลายคนก็เคยเจอ แต่ก็มีบางคนที่คล้อยตามในความเชื่อของเจ้าของคลิปนะคะ อืม
เพราะเชื่อว่าเรื่องแบบนี้หากไม่เจอกับตัวเองก็คงไม่เข้าใจถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะ
สิ่งที่มองไม่เห็นบางทีวิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ไม่ได้แต่เอาจริงๆภาพ
เคลื่อนไหวล่าสุดที่ฉันถ่ายมาในคืนวันลอยกระทงก็ปรากฏแบบนี้เหมือนกัน
เป็นแสงเล็กแบบนี้นะคะวนเวียนอยู่ในกล้องวีดีโอที่เราถ่าย
ยิ่งกลางคืนก็มีแสงแบบมากวนเยอะเนอะช่วงลอยกระทงอะ อะ ก็เป็นความเชื่อใช่ก็แล้วแต่กัน ไปตาม ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ